สวัสดีค่ะ ไทยรัฐมาแล้วนะคะจะเจอกับเราสองคนค่ะ สวัสดีค่ะ
เรือนขวัญแล้วก็เชอรี่นะคะ ใช่ค่ะมาเริ่มข่าวแรกในวันแห่งความรักแบบนี้นะ
บอกเลยนะคะว่านอกจากความสวยภายในภายนอกที่คุณควรมีแล้วนะคะ
สำหรับผู้หญิงอย่างเราอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องมีก็คือจริตความเซ็กซี่ค่ะ
ปลุกมันขึ้นมาค่ะดูสิคะอย่างคุณแอนทองประสมนะคะ
เจ้าหญิงแห่งวงการดูลุคนิ่งแพงมาเธอก็เซ็กซี่
แล้วก็ปั๊วสุดเลยนะคะงานนี้เห็นแล้วลุกขึ้นปรบมือให้ความปังความปั๊วเลยค่ะ
เพราะว่าแม่ก็คือแม่ที่แท้ทรูนั่นเองนะคะแม่พี่แอนของเราจะยืนยันค่ะว่า
แต่นานเปิดทีก็ดีเหมือนกันนะคะเนี่ย

อยากทำให้มันดูเป็นดราม่าควีนนิดนึง

มีตัวอื่นให้พี่ไหมเนี่ยอะไรอย่างนี้

แล้วเราก็ลักษณะโพสต์ของเรามันก็ออกมาเป็นแนวแกรมอะไรโกโก้อะไรอย่างนี้
ก็อาจจะไม่ได้ดูแต่แอนทำยังไงแอนก็ดูไม่เซ็กซี่หรอก
แต่มันก็ดูแปลกตาดีนะคะแต่แอนก็ไม่ได้ทำบ่อยหรอก
นานมีเทศกาลก็ทำตามการละเทศะในงานนั้น
แต่ไม่ได้หมายความว่าอยู่ลุกขึ้นมาอยากจะแบบโชว์อึมอะไรอย่างนี้

ไม่ต้องเปิดไม่ต้องแหวกมากแต่สวยหรูดูแพงแล้วก็ลุคนี้เซ็กซี่ขยี้ใจจริงนะคะ
มันมาจากอินเนอร์ นี่นะคะ

Inner มากแล้วก็รูปร่างของดิฉันเซ็กซี่มากด้วยแต่ว่าดิฉันต้องปิดซ่อนเอาไว้ ไม่ไม่อยากไม่